ดูอีกเหตุการณ์หนึ่งแล้วกันค่ะคุณผู้ชม
ผู้หญิงคนนึงเนี่ยเธอออกมาโพสต์โพสต์ประกาศว่า
ชั้นปันสุขของฉันหายไปไหน เนี่ย คือเธอตั้งชั้นอันนี้ไว้หน้าร้านที่สุรินทร์นะคะ ครับ
แล้วจู่เนี่ยนะชั้นมันหายไปเลยโดนใครหยิบเอาไปทั้งชั้น
แล้วก็เขียนข้อความด้วยนะว่าใครเอาไปโปรดเอามาคืน
หรือพบเห็นอยู่กับบุคคลใดโปรดแจ้งไม่คิดว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้น
ชั้นใส่ของปันสุกถูกขโมยให้เอาแต่ของบนชั้นไม่ได้ให้ยกชั้นไปด้วย
ไม่รู้ว่าจะรู้สึกยังไงเลยทั้งโกรธทั้งเสียใจ
แล้วทีนี้ค่ะพอเข้าไปอ่านในโพสต์เนี่ยนะดิฉันก็ไปดู
ก็เขาก็มีการอัปเดตความเคลื่อนไหวนะเขาบอกว่าเจอชั้นปันสุขแล้วนะคะทุกคน
เจอแล้วเหรอฮะไปอยู่ไหนฮะ เจอแล้วไปอยู่ที่ มีคนเอาไปยกไป
เป็นป้าคนเก็บขยะยกไปแล้วป้าคนนี้เขาชอบมารื้อถุงขยะหน้าร้านทุกวัน
ตอนไปเอาตู้คืนเนี่ยนะคือไปเตือนป้าด้วยว่าป้า
ทำแบบนี้นี่เดี๋ยวหนูแจ้งความลักทรัพย์เลยนะฉันน่ะมันวางอยู่บนพื้นที่ของร้านด้านบน
หนูยังไม่ได้ทิ้งเลยหนูยังไม่ได้ไปวางบนฟุตปาดตรงทางเท้า
ป้าบอกว่าอ๋อป้าเห็นชั้นมันวางอยู่กลัวคนจะขโมยอะ
ป้าก็เลยยกมาเนี่ยเธอยังโพสต์อยู่เลยว่าเชื่อได้ไหมเนี่ย
เหตุผลของคุณป้าเพราะว่าชั้นปันสุกนี่นะคะไปโผล่อยู่ที่บขศ.
อยู่ข้างในเลยอยู่ฝั่งทางออกเลย เนี่ย แบบเนี้ย
ถ้าเกิดว่ามองผ่านผ่านนี่ก็ไม่เห็นเหมือนกันนะคุณสืบสกุลนี่คือเขาสังเกตอะ
ว่าตั้งอยู่ตรงนั้นนะคะ ใช่ มีผ้ามาตากผ้ามาคลุมไว้
กับน้องสาวนี่ตระเวนตามหาใช้เวลาพอสมควรเลยจนน้องสาวเนี่ยขับรถไปเจอ
แล้วพอได้เจอกับป้าคนที่ยกชั้นไปเนี่ยนะคะก็อย่างที่บอกแหละว่า
ปกติแกจะมารื้อถุงขยะหน้าร้านแล้วก็วนเก็บขยะอยู่ใกล้บขศ
ตอนที่น้องอะขับรถวนหาดูแถวใกล้ร้านเนี่ยพอไปเห็นว่าอยู่กับป้าแกเนี่ย
น้องก็เลยรีบโทรมาบอกว่าเจอแล้วพี่เอาไงดี
เพราะปกติเนี่ยรู้มาว่าป้าแกคนนี้ป้าที่เก็บของเก่าเนี่ยนะ
คุยด้วยไม่ได้หรอกแกชอบด่าไม่รู้ว่าจะเอาคืนได้ไหม
ทีนี้ก็เลยต้องโทรหาตำรวจให้สายตรวจมาตักเตือนแก
แล้วก็ขอชั้นปันสุกคืนตำรวจก็ไม่ได้เอาเรื่องอะไร
ตักเตือนแล้วก็บอกกับป้าว่าป้าป้าอย่าไปเอาของคนอื่นมาแบบนี้นะ
ป้าจะได้ไม่ทำอีกนะคะตอนนี้ชั้นปันสุกกลับมาตั้งเหมือนเดิมแล้วนะ
แต่เปลี่ยนคือไม่ได้ตั้งอยู่ข้างนอกตลอดแล้วเวลาร้านเขาปิดเนี่ย
เขาก็จะเก็บชั้นปันสุกเนี่ยเข้ามาในร้านคือจะเอาไปตั้งเนี่ย
ตอนกลางวันที่มีคนอยู่ในร้านป้องกันไงไม่ให้ตอนกลางคืนจะ
ใครก็ไม่รู้มายกชั้นปันสุกไปอีก ทีนี้คนมีคนใจบุญมาสอบถามเยอะเลยนะ ครับ
เรื่องเกี่ยวกับชั้นหายแล้วก็เอาของมาเติมที่ชั้นปันสุกเยอะมากกว่าเดิมอีกค่ะ
ทางร้านเขาก็เลยต้องจัดการของที่มีคนเอามาเติมในตู้เนี่ย
คือแบ่งให้เติมแล้วก็ฝากไว้ให้ทางร้านทยอยเติมตู้ได้เรื่อย
เพราะว่าบางทีเอามาเติมเนี่ยบนชั้นของมันยังไม่พร่องเลย
เอาฝากไว้ไว้ในร้านละกันเดี๋ยวทางร้านเนี่ยช่วยไปเติมให้เวลาของบนชั้นมันพร่องนะคะ